คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าณตอนนี้พี่น้องประชาชนจำนวนมากจริง
ที่ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ
ด้วยวิกฤตโควิดสิบเก้านะคะ
ก่อนหน้านี้เรื่องของการลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน
ก็เกิดคำถามหลายอย่างจากพี่น้องประชาชน
ทำให้กระทรวงการคลังก็ต้องออกมาตั้งโต๊ะนะคะ
เพื่อรับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชน
ก็คือตั้งโต๊ะตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดราชการก็เลยอะ
ไม่ได้ไปร้องเรียนกันวันนี้ตั้งโต๊ะกันอีกรอบหนึ่ง
มีการแจกบัตรคิวให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
เขาไปรอกันตั้งแต่ตีห้า ทางกระทรวงการคลังบอกว่า
บัตรคิวไป หนึ่งพันห้าร้อย คิวนะคะ
แล้วก็เท่าที่ได้รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ปัญหาหลายอย่าง หนึ่งคือขออุทธรณ์ลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่ได้รับสิทธิ์
สองคือไม่ได้ลงทะเบียนตั้งแต่แรกเพราะลงไม่เป็นไม่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่รู้ว่าลงทะเบียนจนถึงเมื่อไหร่ ครับ
หรือสามปัญหาขัดข้องทางเทคนิคเช่นหมายเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
ทั้งที่ใช้เลขนี้มาตั้งนานก็เกิดคำถามว่าแล้วทำไมไม่ถูกต้อง
หลักจะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
ยกตัวอย่างคุณพี่ท่านนี้นะคะนายสังวรเกิดบุญอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
ป่วยเป็นโรคพากินสัน ปกติแล้วขับรถตุ๊กนะคะ
หยุดขับมาเป็นเดือนแล้วค่ะนี่ค่ะเป็นโรคพากินสันจะมีอาการแบบนี้
น่าเห็นใจมากคือไปต่อคิวตั้งแต่เช้า ไปรอคิวแบบนี้ค่ะ

ถูกต้องถูกต้องโรคพากินสันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
คือกระทรวงการคลังเขาตั้งโต๊ะอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์อยู่ใกล้กันแล้วค่ะ
เดินไปนิดนึงรออยู่สี่ชั่วโมงนะคะ
ไปยื่นเรื่องปัญหาเรื่องของเงินเยียวยาห้าพันบาทนี่แหละ
นายสังวรบอกว่าหยุดขับตุ๊กขาดรายได้ตัวเองเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
จนตอนนี้นะคะต้องมาเก็บขยะขายอะค่ะ
แล้วก็เงินไม่พอที่จะจ่ายค่าเช่าห้องด้วยซ้ำ
หวังจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาทมากนะคะ
ก่อนหน้านี้ฝากคนลงทะเบียนให้ค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถไปเช็คผลได้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็น
แล้วก็มีอาการมือสั่นตลอดเวลา
พอรู้ว่ากระทรวงการคลังตั้งจุดรับเรื่องที่กรมประชาสัมพันธ์
ก็เลยมาด้วยตัวเองเลย
กะว่ามาสอบถามเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่โดยตรงน่าจะชัดเจนกว่า
ติดปัญหาเพราะลุงป่วยมือมันสั่นไปหมด
ก็เลยเขียนหนังสือไม่ได้
ชื่อตัวเองก็เขียนไม่ได้
ใช่จะมาถามเขาว่าข้อมูลที่เจ้าของเจ้าของรถน่ะ
เขาลงให้ลุงว่าผ่านไหมโอ้โหหนูเว้ย
ลุงที่อยู่ได้ก็อาศัยสองคน
ช่วยกันเก็บขยะ แต่มันก็พอมันก็ไม่พอช่วยค่าเช่าบ้านอะไรได้หรอก
ค่าเช่าบ้านมันสำคัญไอ้เรื่องกินมันมีอะไรก็กินได้
ไม่เป็นไร โอ้โห เคยขับตุ๊กตุ๊ก นี่ค่ะ ใช่
จนตอนนี้ต้องกลายมาเก็บขยะขายนะคะ น่าเห็นใจคุณลุงจริง ครับ
พอมีการตั้งจุดรับเรื่องร้องเรียนของทางกระทรวงการคลังที่ไปตั้งจุดที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ
ประชาชนเดินทางกันมาเยอะมากนะคะจากต่างจังหวัดก็มากันเยอะนะคะ
มากันจากหลายจังหวัดเลยอะค่ะ มารอกันตั้งแต่ตีห้าคุณภาคภูมิ โอ้โหดูสิ
บางคนมารอตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าย้ายมาจุดตรงนี้ผมว่าก็ดีแล้วล่ะฮะ
คือพื้นที่จะกว้างกว่า ใช่ แล้วก็แดดไม่ร้อนด้วย
มีเต็นต์มีหลังคาอะไรพวกนี้เรียบร้อยดีรับที่รับคนได้เยอะรองรับคนได้เยอะตรงจุดเนี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าแจกบัตรคิวเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยคิวอืม
บัตรคิวแจกหมดตั้งแต่สิบโมงเช้าอะ ครับ
บางคนมาแล้วรับบัตรคิวไม่ทันก็มี คนที่ได้บัตรคิวบอกว่าถึงแม้ว่าได้บัตรคิวเนี่ยนะ
ครับแต่รอโอ้โหสี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย คนก็เลยรอกันเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูปัญหาหน่อยนะคะว่าพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนร้องทุกข์เนี่ยนะคะ
ปัญหาส่วนใหญ่มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกค่ะเป็นกลุ่มที่อยากจะทำเรื่องขออุทธรณ์ อืม
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไปแล้วแต่ถูกปฏิเสธ
ถูกปฏิเสธจากระบบแต่เขามั่นใจว่าเขาหลักเกณฑ์ครบถ้วนอะ
เขาควรจะได้ทำไมถูกปฏิเสธก็เลยมายื่นอุทธรณ์นะคะครับ
บางส่วนคือไม่ได้ลงทะเบียนตั้งแต่แรกค่ะ ลงไม่เป็น
ไม่มีอินเทอร์เน็ตในการลงทะเบียน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นปัญหากรณีที่ลงทะเบียนไปแล้ว
แต่ข้อมูลไม่ผ่านเช่น ลงทะเบียนไปแล้วทางระบบแจ้งกลับมาว่า
เลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องข้อมูลไม่ถูกต้องลักษณะแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรับเรื่องเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับไป
เพราะว่าณตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะคะเพียงแต่
เพียงแต่รับเรื่องเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหารือกันอีกรอบนึงว่า
กลุ่มพี่ๆน้องๆเหล่านี้ทางกระทรวงการคลังจะช่วยเหลือยังไงได้ต่อไปบ้าง ครับ มาถึงนี่หกโมงแล้วนี่กี่โมงไม่ทราบ ก็เก้า หกเจ็ดสามชั่วโมงกว่าค่ะ จากปทุมก็ตีห้า เก้าโมงแล้วค่ะ จากปทุมธานี คือปัญหาของเราใน
นี่คือเรื่องอะไรบ้างคะหมายเลขข้างหลังในระบบบอกว่า
สำหรับประชาชนที่มายื่นคำร้องด้วยตัวเอง

แจ้งเอาไว้ก็แล้วกันนะคะเผื่อว่าในวันถัดๆไปที่ใครจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ
เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะคะครับ
สมุดบัญชีไปด้วยค่ะส่วนประชาชนจากต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแนะนำแบบนี้นะคะว่าไม่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดมา อืม
ไม่ต้องเดินทางมาไกลๆให้ไปยื่นเรื่องร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมของแต่ละจังหวัดได้เลยนะคะ ครับ
จะเปิดรับทบทวนสิทธิ์ในลักษณะแบบนี้ไปจนถึงวันที่แปดพฤษภาคมค่ะ ครับ
ส่วนจุดรับคำร้องชั่วคราวที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่ง
ตามเวลาราชการนะคะพรุ่งนี้ตรงกับวันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดดังนั้นพรุ่งนี้หยุดนะคะ
กลับมาตั้งโต๊ะกันอีกครั้งคือวันที่เจ็ดพฤษภาคม วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยดี
ประชาชนไปกัน หนึ่งพันห้าร้อย คิว มีโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนอยู่ ยี่สิบ โต๊ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะคะ
จะมีการแจกอาหารแจกน้ำดื่มแล้วก็มาตรการทางด้านสาธารณสุขยังต้องมี
ตรวจวัดไข้การเว้นระยะห่างในการนั่งรอคิว
ใส่หน้ากากอนามัยสิ่งต่างเหล่านี้ยังต้องเข้มข้นอยู่ค่ะ
อืมอ่าก็ได้อีกสองวันนะฮะเจ็ดกับแปดพฤษภาคมค่ะ
นะครับที่เหลือก็รอฟังความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังว่าจะยังไงต่อ นะฮะ ใช่ค่ะ